ไปดูความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้โรงงานกระดาษที่จังหวัดสมุทรประการนะฮะ
โอ้โหยังต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงอยู่
โรงงานนี้อย่างที่ทราบดีเป็นกระดาษ
กระดาษมันอัดแน่นมากม้วนนึงเนี่ยคุณหนักเป็นตันนะคะ และกระดาษกับไฟคุณผู้ชมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยังคงต้องระดมรถดับเพลิงเกือบหนึ่งร้อยคันไปฉีดน้ำสกัดเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามไป
ยังพื้นที่ใกล้เคียงอีกนะครับหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงงานผลิตกระดาษขนาดใหญ่
พื้นที่ห้ามไร่ของบริษัทไทยพัฒนาอุตสาหกรรมกระดาษ
ในพื้นที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งก็เกิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อเก้าโมงเช้าที่ผ่านมายังมีแสงเพลิงลุกโชนขึ้นอยู่นะฮะ
โดยเฉพาะด้านหลังของโกดังก็เป็นต้นเพลิงครับ
ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้จัดส่งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
หรือว่าเครื่องสูบน้ำระยะไกลเข้ามาสนับสนุนในที่เกิดเหตุด้วย
พร้อมกับต่อสายยางดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ซึ่งอยู่ห่างไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ก็เข้าไปช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงนะครับ
พร้อมใช้รถแบ็คโฮลหนึ่งคันเข้าไปคุ้ยเศษกองกระดาษที่คุกกลุ่นอยู่ด้านล่างขึ้นมา
ก่อนใช้หัวดับเพลิงแรงดันน้ำแรงดันสูงเนี่ย
ฉีดน้ำอัดเข้าไปในกองกระดาษลดเปลวเพลิงให้น้อยลงนะครับ
ส่วนโครงสร้างหลังคาบางส่วนที่ถล่มลงมานั้นรวมไปถึงกระดาษที่ถูกเพลิงไหม้ทั้งหมดแล้วมีมากกว่าหมื่นตัน
ซึ่งค่อนข้างเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อสำรวจความเสียหายเพิ่มเติม
โดยบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดก็ถือว่าควบคุมได้นะครับ
โดยเปลวเพลิงก็ไม่มีแล้วในส่วนของที่มีการลุกไหม้หนาแน่น
เหลือแต่เพียงบางส่วนที่ยังคงมีกลุ่มควันอยู่
วันนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงครับ
ในการดับไฟให้มอดสนิทแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเชื้อเพลิงนั้นเป็นกระดาษ
ส่วนผลการสอบเรื่องของผลกระทบจากเท่ากระดาษที่ลอยไปในอากาศในชุมชน
ตอนนี้ไม่มีอันตรายมากเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีสารเคมี
ส่วนสาเหตุนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดต้องรอสรุปจากเจ้าหน้าที่
แต่เบื้องต้นนั้นก่อนเกิดเหตุมีคนปีนขึ้นไปเชื่อมซ่อมหลังคา
แล้วสะเก็ดไฟมันตกลงไปใส่ม้วนกระดาษพอดี
แต่ทีนี้ตอนที่ตกลงมามันยังไม่ได้ลุกพลึบขึ้นมาเลยนะ
แต่ว่ามันค่อยสะสมความร้อนนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม

แรกเขาเอาน้ำไปพรมให้มันชื้นแล้วนะ
แต่มันเอาไม่อยู่มันก็ไหม้ขึ้นมาได้นะครับ
อย่างไรก็ตามจากการสำรวจเบื้องต้น
ค่าความเสียหายตอนนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วนะครับ